เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูคลิปไปว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
มีคนขับรถเก่งคันหนึ่งเขาขับไปเฉียวชนคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
รถจักรยานยนต์เขาล้มแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถเก๋งลงมาโอ้โหกลางเลย
บอกว่าตัวเองเป็นทหารโชว์บัตรทหารโชว์เครื่องแบบทหาร
แล้วก็ต่อว่าตำรวจจราจร ที่มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ
คือเหมือนกับขู่เดี๋ยวระวังจะโดนย้ายโดนเด้งหรอก
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ อะไรตัวเองชนผมแท้ๆเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ดื่มเหล้ามาใช่ไหม ไม่ได้ดื่ม ผมไม่ได้จะดม
ไทยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อวดอะไรนะอยู่ที่ชายไทย พี่น้องเราจะพี่น้อง

อย่าฟังความข้างเดียวจำไว้ให้น้องเดี๋ยวไม่จะไม่เจริญ
คนให้ชี้ไง คุณชี้ทำไมครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โหดูสิคุณภาคภูมิอันนี้รถตัวเองใช่ไหม

ที่พยายามเปิดประตูแบบอื้อหือ

แล้วก็ขู่ตำรวจจราจรขู่จะย้ายตำรวจจราจร
หาว่าตำรวจจราจรไปเข้าข้างรถจักรยานยนต์

คนที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังคลิปนี้หลายคนบอกว่า
พี่ไม่ได้ดื่มเหล้าแต่อยากให้พี่ดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวเหลือเกิน

คงตะโกนจนเสียงแหบอะนึกออกป่ะ
วันนี้นะคะคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปคุยกับ
คนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกชนจนล้ม
นายวิมลน้ำใจดีอายุยี่สิบห้านะคะ
เขาเป็นคนถ่ายคลิปนะคะแล้วเขาก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ
นี่ค่ะคนนี้นะคะนายวิมลนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บ ตำรวจก็มาที่จุดเกิดเหตุ อ่า
แล้วก็ได้มีการไปเหมือนกับจะไปเจรจากันด้วย
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าตำรวจเรียกทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายวินรถจักรยานยนต์นายวิมลคนนี้
กับทางฝ่ายของคนนี้ที่ไปกลางเนี่ยไปคุยกันที่โรงพัก
แต่เขาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดเดินหงุดหงิดหงุดหงิดอะ
เข้าไปในห้องสอบสวนห้องไก่เกลี่ยเจรจากัน
แล้วเขาก็เนี่ยภาพนี้ค่ะที่เราให้ดูไปตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วบอกตำรวจว่าปิดห้องไม่ให้สื่อสัมภาษณ์

ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใช่ใช่ก็ทำก็ทำได้แหละ

แต่นายวิมลก็เลยบอกกับคุณนฤทธิ์ว่า
ไอ้ภาพเมื่อวานเนี่ยที่เข้าไปเจรจากันไปคุยกันแบบปิดห้องเนี่ยนะ
ทหารคนนี้นะยังหงุดหงิดอยู่เลย

เขาเป็นทหารเป็นอดีตทหารอ่า

เขาบอกทหารคนนี้ยังไม่สำนึก
หุดหงิดหงุดหงิดในห้องที่แบบไปไกลเกลี่ยไปเจรจากันเนี่ยค่ะ
ผู้กำกับสพปากเกร็ด
ก็เรียกพบทหารนายนี้อีกรอบนะคะเป็นทหารเรือค่ะ
พอเรียกพบอีกรอบเป็นผู้กำกับแล้วไง
เป็นผู้กำกับเรียกพบเปลี่ยนเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ตอนแรกไปถึงฟึดฟัดฮึดฮัดนะคะ สุดท้ายขอโทษนะคะ
ขอโทษนายวิมลวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็สารภาพว่าก็อารมณ์ร้อนไปเอง
ปกติไม่เคยขับรถชนใครก็เลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่
เดี๋ยวหลังจากเรื่องจบเราพอมีเวลาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ

ไปไหม นายวิมลบอกว่า ผมขอไม่ไปดีกว่าครับพี่ ผมกลัวตายครับพี่ อ้าวทำไมขนาดขนาดแค่นี้ผมยังแทบเอาตัวไม่รอดใช่ไหม ใช่จะแย่แล้ว
ตอนเขามาเขาก็ดันประตูดังปึ้งเลยครับ
แล้วก็ไปชนกับพี่ตำรวจที่ยืนอยู่อะครับ

แล้วเขาก็พูดบอกว่าวันนี้มาแบบโจรมาแบบคนจน
เพราะว่าเขาแต่งชุดแบบธรรมดาธรรมดามาครับ
ใช่แล้วเขาก็เดินเข้าห้องหนีพวกผมไปเลย
เขาพูดบอกว่าเห็นเหตุการณ์กาดยิงแบบโคราชไหม

แล้วเขาก็เข้าไปเอากระเป๋ามาครับ
แล้วเขาก็พูดอีกเนี่ยเดี๋ยวจะกาดยิงแบบโคราช
เขาก็พูดแบบว่าเขาเคยแบบว่าเสียลูกชายไปไง
เขาก็เครียดเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ดื่มเหล้า
เพราะว่าลูกชายเขาดื่มขับอย่างนี้แล้วก็ลดความเสียชีวิตครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ดื่มก็ตรวจก็ไม่เจออะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าพี่ก็ขอโทษเองแล้วกันวันนั้นน่ะ
เขาก็เข้ามากอดผมอะครับแล้วก็หัวเราะแบบอารมณ์ดีอะครับ
แล้วเขาก็บอกว่างั้นว่างเดี๋ยวนัดทานข้าวกันนะอะไร
ณเนี้ยครับ เขาชวนเราทานข้าวด้วยเหรอ?
ใช่ครับชวนผมนัดทานข้าวกันครับ
ผมก็ไม่
กล้าไปเหมือนกันครับพ่อบอกว่าก็อย่าเพิ่งไปอะไรอย่างนี้ครับ

คือถ้าฟังจากที่คุณวิมลเล่าให้ฟังเนี่ย
ผมถือว่า ทหารคนนี้นี่
คือจะไปเอาเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชอะไรมาข่มมาขู่อะไรเขาไม่มี

ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้ค่ะที่เขาอลวาดโวยวาย
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
อย่างที่พี่วิมลบอกเขาถือกระเป๋าสีดำอยู่ใบหนึ่งเห็นไหม

ใช่เขาอ้างว่าเหมือนกับเออมีปืนอะไรอย่างนี้ไง
นี่มันเป็นเรื่องที่คนไทยแบบเศร้าสลดกันทุกคนนะฮะ
นี่เขายศระดับนาวาเอกนะคะคนนี้
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางนาวาเอกคนนี้ก็ไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอก
พงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับสภ.ปักเกร็ดนะคะ แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
เปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยนะคะครับแล้วทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไป
อยากจะขอสัมภาษณ์นาวาเอกคนนี้นะคะเจ้าตัวรับโทรศัพท์
บอกกับทีมข่าวของเราว่าพี่สบายดี ปิดคดีไปเรียบร้อยแล้วครับ
อยากจะขอเวลาแล้วก็เนี่ยวางสายไปลองฟังดูหน่อยค่ะ
ชัย ไม่ครับที่ไหนนะ ค่ะพอดีตอนตอนนี้พี่เป็นยังไงบ้างอะคะ จากจากไทยรัฐค่ะ เสียงจากไหนครับเนี่ย
นี่ค่ะตอนรับโทรศัพท์เป็นแบบนี้ค่ะ
คือทีมข่าวของเราบอกว่า

จริงแล้วเหมือนกับเขาเกษียณไปแล้ว

ก็เป็นลักษณะของหน่วยราชการที่ตำแหน่ง
อาจจะเป็นตำแหน่งที่จำเป็น
แม้จะเกษียณแล้วก็อาจจะว่าจ้างต่อ

เราก็เลยคุยไปทางโฆษกองทัพเรือเลยค่ะ
พลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์

และโฆษกองทัพเรือนะคะ อืม

เป็นกำลังพลของกองทัพเรือจริง

แล้วก็ถูกทำรงวินัยด้วยนะคะ
เราก็ตรวจสอบมาให้นะคะว่า
คนนี้เขามียศนาวาเอก

เตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบ
ปัจจุบันปฏิบัติงานที่กองทัพเรือ
บางกอกน้อย กรุงเทพ

ข้อมูลล่าสุดมาว่าเขาอายุยังไม่หกสิบ

ยังไม่หกสิบ ห้าสิบปลาย อายุห้าสิบแปด

กับว่าก็เป็นรับราชการปกตินี่แหละ อ่า ใช่ใช่
เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะที่ตรวจสอบได้ อ่า แต่ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สำหรับทหารนายนี้ ซึ่ง ทางต้นสังกัดเขาก็ได้เข้าไปสอบสวนแล้วก็ลงโทษทางวินัยแหละนะ ครับ อืมใช่ ค่ะ ค่ะ